พฤติกรรมก็รู้ว่าแต่ก่อนเคยเล่นกับเด็กที่บ้านโจทย์นะคะแล้วทีนี้พ่อแม่เขาก็ไปร้องเรียนไป นี่แล้วก็ที่สำนักงานเขตแล้วสำนักงานเขตเขาก็ไกล่เกลี่ยว่าผอ.ก็จะว่าจะไม่เป็นอีกค่ะ เรื่องกับเด็กนี้ก็คือว่าหนูแอบไปเห็นที่ปั๊มน้ำมันปตท.ใหม่นะคะนั่งกินกาแฟอยู่แล้วก็กอดคอกันค่ะ ชู้สาวเลยค่ะ คณะกรรมการไม่
ที่จะรับพอคนนี้นะครับ เพราะว่ารู้ที่ไปที่มาแล้วว่าเป็นยังไงแบบไหนซึ่งเคยลงพื้นที่อยู่แล้วนะครับ ก็เป็นมติของคณะกรรมการไม่ขอรับก็ทำเรื่องทำหนังสือไปถึงเขต นะครับ แล้วก็หลังจากนั้นเขตก็ยัง รับพิจารณาส่งมาให้อยู่นะครับ อันนี้แต่ทีนี้ก็ไม่คิดว่าจะมาทำแบบนี้นะครับนึกว่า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
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะข่าวนี้เป็นข่าวที่คนให้ความสนใจมากขึ้นเรื่อยนะคะ
ส่วนหนึ่งเป็นเพราะว่าเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับเด็กด้วย
แล้วก็อีกหนึ่งเรื่องเนี่ยก็เพราะว่ามันมีหลักฐานค่อนข้างชัดเจนนะคะ
ที่ทำให้สงสัยว่าข้อกล่าวหาหรือสิ่งที่คนในพื้นที่เล่านั้น มีน้ำหนักที่เป็นไปตามนั้น
แต่ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้เนี่ยแขกรับเชิญของเราอยู่ที่ต่างจังหวัดหมดเลยนะคะ
แต่ว่าเราจะต่อสายคุยทีละสายเล่าให้ฟังคร่าวแบบนี้ก่อนนะคะคุณผู้ชม
จากต้นรายการที่บอกเนี่ยคือก็มีการตรวจสอบกันเบื้องต้นนะคะ
ว่าตัวของผอก่อนที่จะย้ายมาเป็นผอของโรงเรียนนี้ตอนนี้เนี่ย
เคยมีประวัติในลักษณะเดียวกันเพราะฉะนั้นก็เลยโดนคัดค้านจากคนในพื้นที่ตั้งแต่ตอนแรก
แต่ว่าสุดท้ายย้ายมานะคะและเมื่อช่วงปลายปีค่ะคุณผู้ชม
ช่วงสัปดาห์สุดท้ายก็เกิดเหตุการณ์ขึ้นจนทำให้มีการค่อยหาหลักฐาน
ว่าตกลงแล้วความสัมพันธ์ระหว่างผอโรงเรียนกับน้องผู้หญิงอายุสิบสี่อยู่มสองเนี่ยเป็นไปในลักษณะไหนกันแน่
ทีนี้คนที่จะมาเล่าให้ฟังเนี่ยจะมีสถานะที่คุณผู้ชมเล่าแบบนี้ก่อนนะคะ
คือเอาตามข่าวและข้อมูลที่เราตรวจสอบเบื้องต้นก่อนนะคะ
คือว่าน้องผู้หญิงคนนี้เนี่ยเธอก็มีครอบครัวของเธอ
แต่ว่าคุณแม่ของเธอเนี่ยยกให้กับอีกครอบครัวหนึ่งดูแลอุปการะเหมือนเป็นลูกบุญธรรมเลย
ซึ่งครอบครัวที่ พาตัวน้องสิบสี่นี้ไปเลี้ยงดูเนี่ยก็เป็นครอบครัวของน้องผู้ชายอีกคนนึงที่ก็มีความสนิทสนมกัน
ทีนี้แม่สองครอบครัวก็มีการตกลงกันแล้วใช่ไหมคะ
น้องผู้หญิงเนี่ยก็เลยไปอยู่ครอบครัวของน้องผู้ชายที่สนิทสนมกันคุณแม่ของน้องผู้ชายก็เป็นคนดูแลเธอเองด้วยนะคะ
ทีนี้เหตุการณ์ความสัมพันธ์ที่ออกมาเป็นข่าวกับผอนั้นก็ส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะว่าคุณแม่บุญธรรมคนใหม่คนนี้เนี่ย
ก็ดูแลเรื่องนี้ด้วยแล้วก็เลยมีการตรวจสอบกันขึ้นมา
แต่สายแรกที่เราจะคุยกันกลับมาที่ครอบครัวดั้งเดิมของเธอนะคะ
จริงเราอยากจะคุยกับคุณแม่คุณแม่ที่คลอดเธอออกมาเลยนะคะ
แต่ว่าคุณแม่ก็ให้พ่อเลี้ยงเป็นคนตอบคำถามรายการถามตรงนะคะ
เราจะคุยกับท่านนี้เป็นสายแรกในฐานะที่เป็นพ่อเลี้ยงของน้องมสองคนนี้นะคะ
คุณสมพรไตรดงพลองค่ะ
คุณสมพรสวัสดีค่ะ สวัสดีครับคุณจอมขวัญครับ ค่ะ
ถ้าที่ฉันบอกว่าคุณสมพรคือเป็นพ่อเลี้ยงของน้องมสองคนนี้ถูกต้องนะคะ

อ่าทีนี้คุณสมพรเนี่ยเอ่อมา มาอยู่ในสถานะพ่อเลี้ยงของน้องมสองคนนี้เนี่ยได้นานแค่ไหนแล้วคะ
สถานะ ก็ที่ผมอยู่กับแม่เขาก็ประมาณสองปี
แต่เขาอยู่อยู่กับคนที่ออกรายการนี้ก็อยู่สองปี

ตอนที่คุณสมพรมาอยู่บ้านเดียวกันกับคุณแม่ของน้องมสองนี้เนี่ย
ตอนนั้นน้องผู้หญิงคนนี้เนี่ยยังอยู่ในบ้านหลังนี้กับคุณแม่เขาไหมคะ

เขาอยู่เขาอยู่กับคนที่ออกรายการ

อ่าทีนี้คุณสมพรตอนที่คุณสมพรมาน้องไม่ได้อยู่กับที่บ้านคุณแม่เขาแล้วเนี่ยนะคะ
คุณแม่ของน้องเนี่ยบอกคุณสมพรว่าอะไรทำไมน้องถึงไม่ได้อยู่ที่บ้านนี้คะ
คือบ้านผมแล้วก็คบกันดูใจกัน

แต่งงานกันไปก็โอนเงินไป

น้องเขาไม่ได้มาอยู่ที่บ้านผม
น้องเขาอยู่ที่บ้านของคนที่แจ้งสองปีครับ
คุณแม่บอกคุณสมพรว่าที่น้องไม่
ผมไม่ไม่มีใครบอก

แต่คุณแม่เขาไปอยู่บ้านของผม
เดี๋ยวนะคือบ้านหลังที่อยู่เนี่ยคือแม่เด็กเนี่ยมาอยู่บ้านคุณสมพรใช่ไหมคะ

ตอนที่มาเนี่ยคุณแม่ไม่ได้พาน้องมาด้วย

แต่เขาไปเช่าห้องอยู่

พอไปเช่าห้องอยู่ผมก็ไม่ทราบเรื่อง
เขาก็ไปด้วยกันอยู่ด้วยกันผมก็ไม่ทราบเรื่อง
ผมก็เป็นพ่อเลี้ยงผมพูดอะไรไม่ได้
เดี๋ยวนะคะใครเช่าห้องอยู่คะ?

เด็กกับลูกคนที่ออกรายการ
คือเดี๋ยวนะคุณสมพรฉันเรียงแบบนี้
คือที่บอกว่าเช่าบ้านอยู่เนี่ย
หมายถึงว่าน้องผู้หญิงคนนี้

ใช่ครับกับแม่เขาเช่าห้องอยู่

เอางี้คุณสมพรคือที่บ้านคุณสมพรมีใครอยู่บ้างคะ
ก็มีหลานสามคนครับท่านเมียผมตาย

แล้วแม่แม่เด็กมสองคนนี้อยู่บ้านคุณสมพรตอนนี้ไหมคะ

ทีนี้ตลอดสองปีเนี่ยน้องผู้หญิงมสองคนนี้ไม่ได้อยู่บ้านคุณสมพรใช่ไหมคะ

โดยที่น้องมสองคนนี้อยู่บ้านเช่า
อยู่กับคนคนที่ออกรายการนะครับ
ซึ่งเมื่อกี้พยายามจะบอกว่าอยู่บ้านเช่าเนี่ยคืออีกครอบครัวหนึ่งเขาเช่า บ้านอยู่ใช่ไหมก่อน ที่
ก่อนที่เขาจะมาอยู่เขาไปอยู่บ้านเช่าแล้วเขามาอยู่ด้วยกันสองปีครับท่าน
เอางี้ไม่เป็นไรคุณสมพรเอาอย่างนี้ค่ะคือแสดงว่าคุณสมพรไม่ได้เจอ
คุณสมพรจะพูดว่าอะไรคะ ประมาณปหกท่าน
อะไรนะคะคุณสมพรเดี๋ยวนี้นะคุณสมพรคุณสมพรคุณสมพรรอดิฉันจบประโยคก่อนนะแล้วคุณสมพรค่อยพูด
พอคุณสมพรพูดจบประโยคเดี๋ยวดิฉันพูดต่อนะคะเดี๋ยวไม่งั้นเดี๋ยวพูดชนกันนะ
เรียนถามใหม่คุณสมพรจะบอกว่าเรื่องนี้ที่เป็นข่าวไม่จริงใช่ไหมคะ
ผมไม่ทราบผมก็ยังติดต่อไม่ได้

ติดต่อลูกเลี้ยงก็ติดต่อไม่ได้ผมก็พูดอะไรไม่ได้เพราะผมพ่อเลี้ยงผมไปพูดอะไรมากผมก็กลัวผิดกฎหมาย
แล้วคุณสมพรได้คุยกับแม่จริงของเด็กไหมคะ
ผมก็คุยผมก็บอกเฮ้ยรู้ข่าวรู้ข่าวที่ทีวีเมื่อวานเนี้ย

รู้ข่าวทีวีเฮ้ยมันอะไรวะมันคุ้นหน้าหรือเปล่าอะไรหรือเปล่า
ผมว่าเฮ้ยมันจริงหรือเปล่า
นั่นแหละครับที่ความสงสัยของผมเกิดขึ้นมา

แม่เด็กเขาไม่รู้เพราะเขาอยู่กับผมทำงานก่อสร้าง

คงจะไม่รู้นะครับเพราะว่าทำงานก่อสร้างเหมือนกัน
จนถึงตอนนี้รู้แล้วหรือยังคะ
รู้ครับเพราะสื่อออกมาเยอะแล้ว
ทีนี้แม่เด็กเล่าให้คุณสมพรฟังว่ายังไง
จริงหรือไม่จริงแม่รู้เรื่องหรือว่าไม่รู้เรื่องคะ

เขาก็บอกว่าเขาจะรอถามเด็กก่อน

หลังจากที่เห็นข่าวเมื่อวานอาจจะยังไม่ค่อยรู้
แต่วันนี้รู้แล้วเนี่ยแม่ได้โทรหาหรือว่าตามตัวน้อง
น้องมสองคนนี้ตามตัวเจอไหมคะ
โทรตอนนี้ก็ยังไม่รู้เลยว่าเขาอยู่จุดไหนอะไรจุดไหน

ไม่ติดครับเพราะนักข่าวเยอะ
ปิดโทรศัพท์ปิดโทรศัพท์หรือว่ายังไงคะ
ก็คุณจอมขวัญลองดูว่านักข่าวทั้งชาวบ้านเขาเขามาประลุมตูมอยู่เหมือนกับพึ่งตอมรังเนี่ย ค่ะ

มันมันจะรับได้หรือเปล่า
ถามแบบนี้คือตอนนี้คุณแม่เขาเนี่ยยังไม่ได้คุยกับตัวน้อง

เรื่องนี้จากลูกมาก่อนไหมคะว่ามีคุยกับผู้ใหญ่คน
ไม่ครับ เขาไปอยู่บ้านผมประมาณอาทิตย์หนึ่ง ไม่รู้
เริ่มจากลูกคนที่ออกรายการอาทิตย์หนึ่งครับ
เขาก็ไปด่าไปว่า
ไปด่าที่บ้านพยานหลักฐานมี

คือแม่ของสามีเก่า

แล้วผมก็ว่าเออเรียกลูกเมียผมเข้าในบ้านก็ไม่อยากให้ทะเลาะกัน
แกก็ไปประนามว่าแกก็ไปประนามว่าเออไปเอาคนนี้ผออะไรผมก็ไม่ทราบผมบอกผมไม่รู้

แล้วตอนนี้ก็ยังติดต่อน้องไม่ได้ใช่ไหมคะ

จริงเด็กผู้หญิงกับคุณแม่เขาไม่ได้อยู่บ้านเดียวกันมานานแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับสองปีแล้วครับเพิ่งมาอยู่อาทิตย์เดียวครับท่าน
แล้วในช่วงก่อนที่จะมารู้ตอนเป็นข่าวก็ไม่รู้เรื่องมาก่อนเลยใช่ไหมคะ?
ไม่ครับรู้จากทีวี

ผมก็ยังไม่ทราบผมจะไปฟันทงผมก็ยังยังไม่รู้ก็ต้องสอบถามน้องก่อนว่าเฮ้ยเป็นจริงหรือเปล่า

มันก็ตอนนี้ไปปักปามน้องก็น้องก็ยังรับได้หรือไม่รับไม่ได้ผมก็ไม่ทราบ

เข้าใจถ้าเรื่องไม่จริงเนี่ยไม่มีใครไม่มีใครอยากจะรับรู้เรื่องนี้หรอกนะคะ
แต่ทีนี้ดิฉันก็เลยจะถามว่าตัวคุณแม่เขาพูดกับคุณสมพรว่ายังไง
เขาเชื่อหรือไม่เชื่อข่าวหรือเขารู้จักลูกเนี่ยมันมันเขาก็อยู่
กับผมนะเขาก็อยู่กับผมนะท่านเขาก็อยู่กับผมว่าเออมันก็ทำงานด้วยกันไปก็ไปด้วยกันอยู่ก็อยู่ด้วยกัน คุณแม่เขาเชื่อข่าวคุณแม่เขาเชื่อข่าวนี้ไหมคะ มันมัน
ต่างคนต่างไม่เชื่อนะเพราะว่ายังยังไม่สอบถามเด็กยังไม่สอบถามเด็กนะครับ คุยค่ะ
คุยกับลูกคุยกับน้องผู้หญิงคนนี้ครั้งสุดท้ายวันไหนคะ
วันที่เท่าไหร่เขาไปสองวันอะเขาบอกไปไปหาญาติเขาอยู่อยู่สกลนคร
ไปกับเพื่อนผมก็ไม่รู้ผมก็
แล้วคุณแม่คุณแม่เขามีญาติอยู่สกลนครเหรอคะ

แม่เขาอยู่ไหนคะตอนนี้คุณแม่อยู่ไหนเอ่ยคุณสมพร

อ่า แล้วคุณแม่พูดอะไรถึงลูกบ้างไหมหรือว่าโทรหาญาติ
เขาก็เป็นห่วงไงเขาก็เป็นห่วงว่าเขาก็เป็นห่วงว่าเฮ้ยเด็กขนาดนี้ มันจะผิดจะถูกก็
คุณสุพรเข้าใจค่ะทีนี้เรียนถามต่อ
คุณสมพรคุณแม่เขาได้โทรไปหาญาติไหมว่าน้องไปอยู่กับญาติจริงหรือเปล่า
อะไรแต่ตอนตอนหลังหลังมาที่นักข่าวเขา
เป็นไงเขาค่อยให้สัมภาษณ์แบบไหน

ตอนนี้คุณแม่ของน้องอยู่ใกล้ไหม
ไม่ครับอยู่คนละบ้าน
เพราะผมอยู่ในอยู่ในตลาดแล้ว

คุณสมพรงั้นเรียนได้ข้อมูลระดับหนึ่งนะ
เดี๋ยวเราตามข่าวจากมุมอื่นต่อนะคะ

อีกสายหนึ่งเราจะคุยกับคนที่เป็น
คือเราต้องแนะนำว่าเป็นแม่บุญธรรมของน้องผู้หญิงคนนี้นะคะ
เพราะว่าคุณแม่แท้ของน้องเนี่ย
ถ้าตามข่าวเนี่ยก็คือยกให้ทางบ้านนี้น่ะ

แล้วก็เดี๋ยวให้คุณแม่อธิบายก็แล้วกันว่า
ความสัมพันธ์ในบ้านหลังนี้เนี่ยเป็นยังไงนะคะ
เราจะคุยกับคุณไพรวันหายทองนะ

คุณไพรวัลที่ฉันเพิ่งวางสายจากคุณสมพรไตรดงพลอง

รู้ค่ะเป็นพ่อเลี้ยงเขาค่ะ
ทีนี้คุณภัยวันอธิบายอีกทีว่า
ตกลงคุณไพรวัลเนี่ยถือว่าเป็นแม่บุญธรรมของน้องมสองคนนี้ใช่ไหมคะ

แล้วยังไงไปยังไงเขาถึงยกลูกให้เราเลี้ยงคะ

แล้วทำเอกสารทำอะไรกันชัดเจนใช่ไหมคะ
ก็เอกสารไม่ได้ทำนะคะเพียงแต่ว่าแม่เขาเป็นคนบอกว่า
ตากับยายค่ะตากับยายให้ให้แน็ตอยู่ด้วยนะคะ
มันไม่มีที่อยู่มันอยู่บ้านบ้านนี้ไม่ได้

ลูกเป็นไรเลยเลี้ยงดูแลเป็นลูกแทบทุกเป็นลูกสาวนะคะ
แล้วทีนี้ยายเขาก็บอกว่าค่ะทีนี้ก็โอเคเขาก็รับลูกเขาอะมาส่งกับลูกหนูที่บ้านเลยค่ะ อืม
คุณไพรวัลเองก็มีลูกของตัวเองอยู่ด้วยใช่ไหมคะ

ซึ่งเอางี้เดี๋ยวฉันถามตามข่าวก่อน
ถามตามข่าวบอกแค่ไหนสบายใจอธิบายแค่ไหนแล้วแต่คุณภัยวันนะคะ
พอเขามาอยู่บ้านเราเหมือนกับรับเป็นลูกบุญธรรมเสร็จแล้วเนี่ยนะคะ
เขาเขาอะรับลูกเขาอะมาส่งลูกใช่ค่ะใช่ค่ะ
คุณไพรวัลฟังคำถามก่อนนะแป๊บเดียวนะเอาอย่างนี้ค่ะ

เล่าให้ฟังเรื่องผอคนนี้เองไหมหรือคุณไพรวัลรู้จากไหนคะ
คือว่า ยังไงคะ
น้องเนี่ยเขาเล่าให้ฟังบอกว่าเขาไปเข้าค่ายวันที่ยี่สิบห้านะคะ
กลับมาวันที่ยี่สิบเจ็ดแล้วทีนี้เขาก็เลยมาเล่าให้ฟังบอกว่า
แม่ผอชวนหนูไปเที่ยววังน้ำเขียวนะ แล้วหนูก็เลยบอกว่าเอ้าแล้วแฟนล่ะ
แล้วทีนี้เขาก็เลยบอกว่าแฟนบอกว่าไม่ให้ไปพอไม่ให้แฟนไป
แล้วทีนี้เขาก็เลยบอกว่าให้ไปหนูกับพอสองคนอ้าวแล้วหนูจะไปยังไง
เพราะว่าแฟนก็มีเดี๋ยวชาวบ้านเขาจะรู้เขาจะติฉินนินทาได้เขาจะว่าหนูก็ว่าอย่างนี้
เออถ้างั้นแม่ไม่ให้ไปก็ไม่เป็นไรค่ะก็จบ
อืม แล้วตอนนั้นคุณไพรวัลอนุญาตให้น้องไปเที่ยวไหมคะ
ไม่ค่ะไม่ได้อนุญาตให้ไปค่ะ

เขาก็ยังไม่ไปนะคะพอดีวันที่ห้ามาเขาก็ไปขนเขาก็มาขนเสื้อผ้าที่บ้านออกไปไปอยู่กับแม่เขา
แล้วไม่มีใครอยู่บ้านเลยนะคะแล้วทีนี้เขาก็มาเขาก็โทรไปหายายว่ายาย
หนูขนเสื้อผ้าออกไปอยู่กับแม่เด้อไปเป็นเป็นเพื่อนแม่แม่ไม่มีเพื่อนอยู่อ่า
ยายก็เลยถามว่าสุได้ทะเลาะอะไรกันบอสมันก็บอกว่าไม่ได้ทะเลาะค่ะ
แล้วทีนี้หนูมาถามลูกชายลูกชายก็บอกว่าไม่ได้ทะเลาะ
เพียงแต่ว่าแน็ตน้องเขาอยากขนของออกไปอยู่ข้างนอกเฉยค่ะ
แล้วเขาก็เลยขนออกไปข้างนอกค่ะไปอยู่บ้านแม่เขา
คุณไพรวัลคุณไพรวัลฟังฟังดิฉันเนี่ยฟังจากโทรศัพท์นะคะอย่า
อย่าฟังจากโทรทัศน์นะเดี๋ยวมันจะต่างเวลากันนิดนึงนะคะ
ทีนี้เรียนถามก่อนว่าคือถ้าจะนับว่าเราเริ่มรู้เรื่องผอเมื่อไหร่
ต้องนับหลังจากที่น้องเขากลับมาจากเข้าค่ายใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเพราะว่าลูกชายมาบอกว่าแม่มันมีพิรุธไม่ดีแล้วเด็ก
พอพูดคุยอะไรกับแน็ตไม่รู้แบบเหมือนมีพิรุษลูกชายมาบอก
หนูก็ได้แอบดูแอบฟังดูว่ามันจะไปยังไงเป็นยังไง
ค่ะทีนี้ก่อนหน้านั้นเนี่ยไม่เคยสังเกตอะไรเจอเลย
หรือว่าไม่เคยเห็นน้องผู้หญิงคนนี้พูดอะไรถึงผอโรงเรียนเลยใช่ไหมคะ
ค่ะก่อนหน้านั้นไม่ไม่ไม่เคยมีอะไรผิดสังเกตเลยค่ะ
ทีนี้ตอนที่เขาขนเสื้อผ้าออกไปอยู่กับแม่จริงของเขาเนี่ย
เขามาขนในวันที่ไม่มีคนอยู่บ้านใช่ไหมคะ

แล้วพอเขาออกไปแล้วเขาโทรกลับมาบอกไหมคะ
เขาไม่โทรกลับมาบอกค่ะเพราะว่ายายเป็นคนโทรหา
หนูว่าสิบสายแล้วบอกว่าเอ้าทำไมเนอะหนูก็เลยโทรกลับไป
ยายก็เลยบอกว่าเออไอ้น้องเขาขนเสื้อผ้าออกจากบ้านแล้วนะ
ไม่รู้เป็นอะไรทะเลาะกันไหมไปดูดิ
หนูก็เลิกจากงานมาหนูก็ไปดูไปดูแล้วก็ถามว่าเป็นอะไรกัน
ถามลูกชายลูกชายก็ว่าไม่ได้ทะเลาะไม่อะไรกันนะ
แม่แค่บอกว่าเขาอยากขนเสื้อผ้าออกไปอยู่บ้านกับแม่เขาเฉย
แล้วทีนี้หนูก็เลยไปบ้านเขาหนูก็เลยถามว่าแน็ต
เป็นยังไงลูกทำไมถึงขนเสื้อผ้าขนอะไรออกมามันเป็นอะไรกัน
ทำไมไม่บอกแม่ทำไมไม่พูดไม่คุยมีปัญหาอะไร
หนูก็เลยว่าอย่างนี้หรือว่าเกี่ยวกับที่ว่าแน็ตนี่กับพอนี่
แชทโทรศัพท์มาหากันนี่เหรอหนูก็เลยพูดอย่างนี้
ค่ะ อืมซึ่งเขาพูดว่าไงเขาตอบว่าไงคะ
เขาก็ไม่ตอบค่ะมีแต่แม่เขาบอกว่ามีแต่แม่กับพ่อเลี้ยงเขาบอกว่า
ไม่ต้องมาคุยไม่ต้องมาคุยพูดอย่างนี้อะไรปักปำลูกฉันนะ
อย่ามาพูดอย่ามากล่าวหาอะไรอย่างนี้
ค่ะ คือตอนที่เขาขนเสื้อผ้าออกไปอยู่กับแม่เขา
ก็คืออยู่บ้านของคุณสมพรพ่อเลี้ยงใช่ไหม

ทีนี้เขาแล้วที่บอกว่าเขาขอไปเที่ยว
แล้วตอนแรกที่ทางคุณไพรวัลไม่ให้ไปเนี่ย
สุดท้ายเนี่ยคือเขาก็ได้ไปเที่ยวใช่ไหมคะ
ซึ่งตอนนั้นเขาเขาเข้าไปวันที่หกนะคะ
แล้วเขาแชทเข้ามาเขาโพสต์เข้ามาในโทรศัพท์ลูกสาว
บอกว่านี่พี่มาเที่ยววังน้ำเขียวกับ
ค่ะ คุณไพรวัลคะ

น้องก็เล่าให้ฟังว่าอะไรนะก็คือไปเที่ยววังน้ำเขียวใช่ไหม

คือเป็นตัวอักษรเฉยหรือให้เห็นภาพด้วยคะ
ก็เป็นตัวอักษรเฉย

ค่ะแล้วเขาบอกไหมคะว่าไปกี่คน

บอกว่าไปแค่สองคนกับผู้ชายค่ะ
อ่าซึ่งก็คือผอหรือเปล่าคะ

เขาเล่าเปิดเผยแค่ไหนคะคุณภัยวัน
ก็คือว่าน้องคนนี้เขามีอะไร
เขาจะมาเล่าเปิดเผยให้แม่ฟังหมด

พอชวนหนูไปเที่ยววังน้ำเขียวนะ

เขาก็มีอะไรเขาก็มาเล่าให้ฟังหมดค่ะ
ทีนี้หลังจากที่ได้ไปเที่ยวคราวนั้นเนี่ย
คือนับตั้งแต่ที่ขนเสื้อผ้าออกไปคราวนั้น
ก็ยังไม่ได้กลับมาอยู่บ้านคุณไพรวัลอีกเลยใช่ไหมคะ?

คุณแม่เขาเนี่ยได้มาพูดมาถ่ายถามอะไรเกี่ยวกับเรื่องผอหรือว่า
เรื่องของที่โรงเรียนลูกสาวกับคุณไพรวัลบ้างไหมคะ
ไม่ค่ะไม่ได้มาคุยไม่ได้มาถามค่ะ
คุณไพวันน้องอยู่กับคุณไพวันที่บ้านของคุณไพวันมากี่ปีคะ
ก็หนึ่งปีค่ะเดือนมีนานี้จะถึงหนึ่งปีค่ะ
ส่วนที่ว่าว่าสองปีนั้นมันไม่ใช่นะคะ
ปฏิเสธทุกอย่างนะคะที่ว่าความพูดของเขามานั้นคือว่าไม่ไม่ใช่สักอย่างค่ะ
น้องเพิ่งมาอยู่บ้านคุณไพรวันปีเดียว

แล้วก็สองปีเนี่ยไม่ใช่
ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ค่ะเขาพูดไปเฉย

แล้วส่วนแล้วแล้ว ส่วนที่ว่าเอ่อว่าเนี่ยเขาเขามีแต่รับลูกสาวเขาเอามาส่งอยู่ที่บ้านกับลูกชายหนูเลยค่ะเชิญค่ะ
อืม
แล้วลูกชายหนูก็ไม่ได้ไปเปิดห้องไปเช่าห้องอยู่นะคะสองคน
ไม่ได้ไม่ได้ไปเปิดเลยค่ะไม่ใช่ความจริงนะคะ

คือเมื่อสักครู่นี้คุณสมพรตอนที่คุณสมพรเล่าคุณไพรวัลได้ฟังอยู่ด้วยถูกไหมคะ
ได้ฟังค่ะหนูเปิดทีวีฟังค่ะ
อ่าทีนี้ก็ปฏิเสธว่าไม่ได้มาอยู่ถึงสองปี
แค่กำลัง จะครบหนึ่งปีเท่านั้น ค่ะ

แล้วก็ไม่เด็กผู้หญิงกับเด็กผู้ชาย
คือเด็กผู้หญิงคือน้องผู้หญิงคนนี้กับเด็กผู้ชายคือลูกคุณภัยวันเนี่ยไม่ได้เช่าห้องอยู่ด้วยกัน

แล้วก็ในส่วนของการออกไปไม่ได้รับรู้เรื่องราวใด
ขนเสื้อผ้าออกไปเลยแล้วก็บอกว่าอยู่กับแม่
ทีนี้คุณไพรวัลตอนที่เด็กผู้หญิงคนนี้ไปอยู่กับแม่เขาเนี่ยนะคะ
คุณภัยวันรู้เรื่องไหมว่าจากการไปเที่ยววังน้ำเขียวครั้งนั้นแล้ว
มันมีการไปเที่ยวออกไปอยู่ออกไปออกไปข้างนอกหรือไปไหนมาไหนกับผออีกไหมคะ

ก็ได้ยินแต่เพื่อนเขาบอกว่าไปไปเที่ยวพี่มายนะคะ
เห็นเพื่อนเขาอะบอกว่าแน็ตไอ้น้องน้องคนนี้เขาไปเล่าให้ฟังว่าได้ไปเที่ยวพี่มายกับพอค่ะ อ่าเอ่อ
คุณไพวันไม่ต้องบอกรายละเอียดดิฉันนะคะเดี๋ยวฉันจะถามแค่ว่าน้องผู้หญิงคนนี้เนี่ย
เล่าให้เพื่อนฟังละเอียดไหมคะว่าไปทำอะไรมาบ้าง

ทีนี้คำที่บอกว่าเล่าให้ฟังละเอียดอะ
คือสามารถจะยืนยันได้ว่า เอาผิดผอได้ถูกไหมคะ

อ่าทีนี้คุณไพรวัลหลังจากที่ทราบเรื่องแบบนี้แล้วเนี่ยคุณไพรวัลไปแจ้งใครไว้บ้าง
ไปแจ้งที่โรงเรียนไปแจ้งแม่เด็กไปแจ้งตำรวจหรือไปแจ้งใครยังไงบ้างคะ
ก็ พอมีข่าวออกมาแบบนี้มีแบบนี้แล้วก็ได้ไปแจ้งครูแล้วก็ไปแจ้ง คณะกรรมการของสำนักงานเขตค่ะ

ซึ่งก่อนหน้าที่คุณภัยวันจะไปพูดเนี่ยที่โรงเรียนรู้เรื่องนี้อยู่แล้วไหมคะ
ใช่ค่ะก่อนที่จะไปพูดไปคุยกับครูนี้ครูเขารู้เรื่องมาแล้วค่ะ
โดยครูที่โรงเรียนรู้เรื่องจากใครคะ

แล้วปกติแล้วเนี่ยนะคะผอเนี่ยยังยังมาทำงานที่โรงเรียนตามปกติไหม
ใช่ค่ะไม่มาสองวันนี้แล้วค่ะ
คือไม่มาแค่เพิ่งสองวันนี้ถูกไหมคะ

ก่อนหน้านี้มามาเข้ามาสักแป๊บนึงแล้วก็ออกไปค่ะ
คือที่ที่ฉันถามเนี่ยกำลังจะบอกว่าคือตอนนี้เนี่ยทั้งตัวผอแล้วก็ตัวเด็กผู้หญิงเนี่ย
คือไม่มีใครสามารถติดต่อได้ใช่ไหมคะคุณภัยวัน
ก็คือว่าตอนเย็นนี้คุยกันแม่เขาติดต่อได้บอกว่าลูกไปต่างจังหวัด
แต่ทีนี้ อีกสักแป๊บนึงเขาโทรมาเขาบอกว่าลูกเขาอะออกจากชัยภูมิมาแล้วจะมาถึงบ้านแล้วเขาติดต่อเองอะอ่า และ
แล้วเด็กบอกแม่เขาไหมคะเด็กบอกแม่ตัวเขาไหมคะว่าเด็กไปที่ไหนคะ
ก็อันนี้เห็นแต่แม่เขาพูดนะคะว่าลูกเขาไปจังหวัดสกลนครไปต่างจังหวัด
แต่ทีนี้อีกแป๊บนึงพูดมาว่าเออเนี่ยโทรถามแล้วว่าออกจากชัยภูมิมาแล้ว
แล้วเด็กบอกแม่เขาไหมคะว่าไปกับใครคะ
ก็อันนี้หนูไม่ทราบนะคะว่าลูกเขาจะบอกแม่เขายังไงหนูไม่ทราบนะคะหนูไม่รู้เรื่อง
เพราะว่าเขาไม่ได้ติดต่อมาหาหนูตั้งแต่เขาออกขนของออกไป
แล้วที่บอกว่าไปสกลหรือชัยภูมิก็แล้วแต่เนี่ยคือเด็กไปหาญาติหรือว่าเด็กไปทำอะไรคะ
แม่เขาเป็นคนพูดค่ะว่าลูกเขาไปจังหวัดสกลนคร
แล้วก็พี่สะพ้ายเขาเป็นคนบอกว่าโทรออกมาเขาโทรมาแล้วบอกว่ากำลังออกมาจากชัยภูมิแล้วจะมาถึงบัวใหญ่แล้ว
ทีนี้เดี๋ยวใกล้จบแล้วกำลังจะถามคุณไพรวันว่าเรื่องเรื่องนี้เนี่ยเรื่องที่เป็นข่าวนี้เนี่ยถ้าไปคุยกับคนในโรงเรียนไม่ว่าจะเป็นตัวครูหรือว่าเด็กนักเรียนในโรงเรียนโดยเฉพาะเพื่อนๆของน้องผู้หญิงเนี่ยเขารู้เรื่องกันอยู่แล้วไหมคะ
เขารู้เรื่องกันหมดแล้วค่ะทั่วโรงเรียนเลยค่ะ
รู้ก่อนเป็นข่าวไหมคะ?

คือ รู้มาสักระยะหนึ่งแล้ว ใช่ไหมคะ เพราะ ว่าเพราะว่าทุก
อืม เชิญค่ะ ค่ะรู้ รู้รู้ก่อนเป็นข่าวแล้วทุกเรื่องทุกอย่างคือว่าครูจะได้ได้ได้หลักการอะ หลักเอกสารอะมาจากเด็กนักเรียนค่ะ
คุณไพรวันต้องการจะบอกอะไรจากข่าวนี้บ้างนอกเหนือจากที่เรียนถามไปเพราะว่าคุณไพรวันเองก็เป็นคนเรียกร้องให้มีการตรวจสอบเรื่องนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ ก็คือว่าที่พ่อเขาพูดไปเมื่อสักพักหนึ่งนี้คือว่ามันไม่ใช่ความจริงนะคะ ว่าไปอยู่สองปีก็ไม่ใช่นะคะว่าไปเช่าบ้านอยู่ก็ไม่ใช่นะคะอ่า อืม
คุณไพรวัลเดี๋ยวถ้ายังไงเนี่ยเราเราตามข่าวกันต่อแต่ว่าตอนนี้หมดเวลาในช่วงนี้แล้วนะคะขอบคุณคุณไพรวัลนะ

สวัสดี ค่ะ คุณผู้ชมเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ช่วงหน้าเดี๋ยวมุมอื่นค่ะที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้นะคะเอ่อเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะมาคุยกับประธานคณะกรรมการสถานศึกษาว่าจัดการเรื่องนี้ภายในโรงเรียนแบบไหนสักครู่ค่ะ ค่ะ
คุณผู้ชมคะเราคุยกับผอผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขตหกนะคะผอสนองสุดสะอาดค่ะ

พอคะเรามีเวลาสั้นแต่ว่ามันจะแบ่งเป็นสองช่วงดิฉันเข้าโป๊ะก่อนเลยว่าตอนนี้ผอน่ะติดต่อผอโรงเรียนที่เป็นข่าวได้หรือยังคะ
ตอนก่อนหน้าหน้าที่ มีข่าวผม ที่ที่ก่อนที่จะมีข่าวก็ไม่ทราบ
ก็ทราบว่าไปทำงานปกติแต่ว่าหลังจากมีข่าวก็ได้ลงตั้งกรรมการลงไปดู

ซึ่งลักษณะของที่ติดต่อไม่ได้คือปิดโทรศัพท์ถูกไหมคะ?

แล้วเราเราคุยกับคนที่บ้านคนอื่นของผอโรงเรียนได้ไหมคะ?
ก็ตอนนี้ก็ไม่ได้คุยไปตรงนั้นครับพยายามสืบสืบคนแวดล้อม
พอโรงเรียนที่อยู่ข้างเคียงก็ได้ทราบว่าบางคนเขาก็ติดต่อได้
ก็ได้สอบถามว่าไปโรงพยาบาลก็กำลังตามอยู่ที่ว่าไปโรงพยาบาลไหน

พอสนองคะเรื่องนี้เนี่ยก่อนที่มันจะมาเป็นข่าวในช่วงไม่กี่วันมานี้เนี่ยนะคะ
ในโรงเรียนเองทราบอยู่แล้วไหมคะ?
ตรงนี้โรงเรียนไม่ได้รายงานครับครูเขาน่าจะน่าจะทราบหรือเปล่า
อันนี้ไม่ทราบผมก็ไม่ได้รับรายงานเขาก็อยู่กันปกติผมก็ดูแล
ค่ะท่านจนกระทั่งถึงตอนนี้ค่ะผอสนองเท่ากับว่า ตอนนี้เนี่ยผอโรงเรียน
นี้ยังไม่ได้ถูกลงโทษไม่ได้ถูกอะไรเลยใช่ไหมคะ คือมันเป็นมันเป็นการย้ายเพื่อตรวจสอบใช่ไหมคะ
คือตอนนี้ก็คือเมื่อได้รับ รายงานอะไรต่างผมก็อันดับแรก
ผมก็รายงานผู้คับบัญชาในระดับกรมท่านก็เป็นห่วงเป็นใย
ให้ดูแลอย่างใกล้ชิดแล้วก็ให้ปฏิบัติงานตรงไปตรงมาตามระเบียบกฎหมาย
ผมก็ได้ออกออกคำสั่งอยู่สองชุด
ที่หนึ่งก็คือให้กรรมการชุดเฉพาะกิจช่วยเหลือนักเรียน
หรือเรียกว่าชุดชกชนลงพื้นที่
เพื่อดูแลช่วยเหลือนักเรียนดูแลเรื่องปกป้องคุ้มครองเรื่องสวัสดิภาพ

เขาก็ไปหาพยานแวดล้อมที่จะพอที่จะตามตัวช่วยเหลือได้เขาจะมี

เป็นชุดที่ทำงานเฉพาะกิจช่วยเหลือนักเรียน
อีกชุดหนึ่งทำงานคู่ขนานกันลงไปตั้งแต่เช้าก็คือออกคำสั่ง
แต่งตั้งคณะกรรมการสืบสวนข้อเท็จจริง
เพื่อรวบรวมข้อเท็จจริงว่าเรื่องจริงมันเป็นยังไง
ในขณะเดียวกันก็ออกคำสั่งให้มาช่วยราชการที่สำนักงานเขต
เพื่อที่จะได้เจ้าหน้าที่หรือคณะกรรมการสืบสวนจะได้ปฏิบัติงาน
ไม่มีผลกระทบอะไรทั้งสิ้น
เนื่องจากว่ามันเป็นข่าวที่สำคัญ
แล้วก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับสวัสดิภาพเด็กด้วยครับ
จริงไหมคะที่ว่าผอคนนี้เคยมีประวัติแบบนี้มาแล้วในพื้นที่อื่นนะคะ
ให้มาเป็นผอที่โรงเรียนนี้นะคะ
ผมมาดำรงตำแหน่งที่นี่สามปีก่อนหน้านี้เนี่ยก็ได้ยินข่าวอยู่แต่ว่ามันก็ไม่ชัดเจน
แต่ว่าในระยะสามปีที่ผมมาเขาก็ปฏิบัติงานปฏิบัติหน้าที่ตามปกติก็ไม่ได้ไม่ได้มีเรื่องร้องเรียนใดๆนะครับ
ส่วนข่าวที่ทางผอสนองได้ยินมาเนี่ยได้ยินจากในพื้นที่ไหนคะ
ในพื้นที่เขตพื้นที่นั่นแหละครับก็ผู้บริหารก็คุยคุยคุยกันมั่งอะไรคุยกันมั่งแล้วก็มีมีช่วงที่จะย้ายอยู่ช่วงหนึ่งเขาก็มีหนังสือ
บันทึกการประชุมของคณะกรรมการฐานศึกษาว่าไม่รับผู้อำนวยการคนนี้ครับผม
สมมุตินะคะพอเกิดเหตุการณ์แบบนี้แล้วแล้วสมมุติว่า ตรวจสอบแล้วเป็นจริง

โรงเรียนคนนี้จะถูกลงโทษหรือถูกพิจารณายังไงบ้างคะ?
ก็ถ้าข้อมูลซึ่งผมให้เร่งรัดให้ดำเนินการอยู่ตรงนี้
ถ้ามีมูลกรณีความผิดชัดเจนมันก็เป็นลักษณะความผิดทางเพศ
ซึ่งไม่ว่าจะเป็นการข่มขืนกระทำชำราวหรือกระทำชำราวหรืออนาจารย์
อันนี้ต้องตั้งกรรมการสอบสวนวินัยอย่างร้ายแรง
ก็จะเร่งดำเนินการเสนอผลการสืบสวนไปที่ผู้มีอำนาจ
ก็คือสำนักงานศึกษาธิการจังหวัด
แล้วก็ท่านศึกษาธิการจังหวัดก็คงจะตั้งกรรมการสอบสวนวินัยอย่างร้ายแรง

ค่ะพอสนองเดี๋ยวเราถือสายร่วมกันอยู่แป๊บหนึ่งนะคะ
เดี๋ยวขอโฆษณาแป๊บเดียวคุณผู้ชมเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาขอปิดท้ายเรื่องนี้
ถึงอนาคตเอาแค่ระยะใกล้ถ้าเจอตัวผอท่านนี้ยังไงต่อนะคะ
แล้วตัวเด็กเองจะสถานะอยู่ในโรงเรียนแบบไหน
หลังจากเกิดข่าวแบบนี้ขึ้นสักครู่ค่ะ
พอสนองอยู่ในสายกับเรานะคะ
ท่านคะถึงแม้ว่าจะต้องให้คณะกรรมการสืบสวนให้เสร็จจบสิ้นแล้วเนี่ยนะคะ

ข่าวมันมีหลักฐานออกมาค่อนข้างมาก
ถ้าเรายังไม่นับรวมพยานบุคคลด้วยเนี่ยนะคะ
คือลักษณะแบบนี้เนี่ยถึงสุดท้ายแล้ว
ผอคนนี้เนี่ยผอโรงเรียนคนนี้เนี่ย

ก็ต้องให้ความเป็นธรรมทุกฝ่ายครับ
มันก็ต้องดูว่ามูลความผิดมีจริงหรือไม่
ถ้ามีความมูลความผิดจริงก็ต้องตั้งกรรมการสอบ
ถ้าสอบวินัยไม่ร้ายแรงผมก็ตั้งสอบเลย
แต่ถ้าเป็นความผิดเกี่ยวกับเรื่องอนาจารย์เกี่ยวกับเด็กเนี้ยค่ะ
ต้องสอบวินัยร้ายแรงก็ต้องตั้ง เสนอไปที่สำนักงานสาธิการจังหวัด
แต่ถ้ามันมีปัญหาเกิดขึ้นแล้วก็ไม่มีความผิด
แต่ว่าในระบบสังคมมันวุ่นวายแบบนี้แล้วก็มีปัญหาทางด้านการบริหาร
ก็อาจจะต้องเสนอย้ายเพื่อประโยชน์ของทางราชการ
ถ้าเขาไม่มีความผิดถ้ามันเข้าไปอยู่ที่เดิมไม่ได้ครับ
เพื่อให้การดำเนินงานต่อไปได้ครับ

มันเป็นพฤติกรรมที่เกิดขึ้นจริงเนี่ยการย้ายไปอยู่ที่อื่น
เท่ากับว่าเราก็พาพฤติกรรมนี้ไปอยู่ที่อื่นอยู่ดีหรือเปล่าคะ
ดิฉันไม่ได้หมายถึงว่าต้องไล่เขาออกอย่างเดียวนะคะ
ถ้าเกิดขึ้นจริงก็ต้องตั้งกรรมการสอบซึ่ง
ซึ่งถ้ามันเกิดขึ้นจริงเนี่ยสอบผลออกมาจริงก็ต้องปลดออก

ถ้าสมมุติเขาไม่มีความผิดแล้วเข้าไปอยู่ไม่ได้เชิง
ในเรื่องมีปัญหาความขัดแย้งอะไรอย่างนี้ก็อาจจะต้องเสนอ
คณะกรรมการศึกษาธิการจังหวัดครับ
ทีนี้ทีนี้ค่ะพอสนองค่ะ

ว่าความสัมพันธ์จะเป็นลักษณะแบบใดก็แล้วแต่
แต่ทีนี้ตัวเด็กเนี่ยในระหว่างนี้เนี่ยเขายังควรจะไปโรงเรียนต่อไหม
หรือว่าเราควรจะพักเขาหรือว่าอันนี้แบบคิดเพื่อตัวเด็กนะคะ

เพราะว่าตอนนี้ข่าวมันค่อนข้างอุตลุดชุลมุนในพื้นที่นะคะ
ก็จะต้องต้องไปเรียนตามปกตินั่นแหละครับ
ต้องเรียนตามปกติเพราะว่าการศึกษาภาคบังคับมันออกไม่ได้
แต่ว่าเราก็จะมีวิธีการช่วยเหลือเยียวยา
ก็จะมีชุดคุ้มครองสวัสดิภาพเด็กที่ผมผมจัดลงไป
ไปช่วยแนะนำดูแลทั้งครูบาอาจารย์ด้วยครับ เข้าใจค่ะผอคะเดี๋ยวเราตามข่าวกันต่อไทยรัฐทีวีตามข่าวกันต่อด้วยนะคะขอบ
คุณผอช่วงนี้นะคะสวัสดีค่ะ ค่ะ คุณผู้ชมคะหมดเวลาของรายการถามตรงๆนะคะ อีกสักครู่ค่ะคุณผู้ชมคะติดตามคุณภาคภูมิและคุณเขมมาสอนนะคะสองทุ่มสิบกับไทยรัฐนิวส์โชว์วันนี้ลาไปก่อน ครับผม ครับครับ ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ